โน ค่ะโปเกมอน no go No go
นี่เป็นมาตรการใหม่ที่จะบังคับใช้วันนี้แล้วนะคะคุณผู้ชม
เพราะฉะนั้นใครที่เล่นโปเกมอนไปด้วยขับรถไปด้วยต้องระวังนะคะ
เป็นไง มีครบทุกตัวเลยนี่ปิกาจูก็มี
อืมนะคะเป็นกิมมิก
คือแน่นอนมีการเรียกร้องกันออกมาเยอะค่ะว่ามีประชาชนบางกลุ่มนะคะ
ยานพาหนะไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รถจักรยานยนต์
เล่นเกมโปเกมอนโกกันขณะขับขี่
ส่งผลให้ทั้งการจราจรติดขัดแล้วก็เสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุนะคะ
พลตำรวจโทสานิตมหาธาวรค่ะรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ก็เลยเปิดโครงการนี้แหละโปเกมอน Traffic No Go

ชื่อว่าสายตรวจมือปราบโปเกมอนบนถนน
โอ้โหแข่งกับสายตรวจโซเชียลรู้สึกพ่ายแพ้นะคะ
คือ ถ้าคนเล่นเป็นเทรนเนอร์ตรงนี้ต้องเป็น hunter แล้วล่ะค่ะ สั้นกว่า
ไม่ธรรมดานะคะก็นี่แหละออกมาเป็นแคมเปญขนาดนี้กันเลยค่ะ
โดยตำรวจนครบานจะจัดชุดสายตรวจมือปราบโปเกมอนบนถนน
รวม ห้าสิบ นาย ใช้โทรศัพท์มือถือบันทึกภาพการฝ่าฝืนกฎจราจร
แล้วก็จับกลุ่มผู้กระทำผิดนะคะ
โดยก็จะออกตรวจตราตามเส้นทางร่วมทางแยกต่างๆบนพื้นที่เป้าหมาย สิบ เส้นทาง
เช่นถนนพระรามสี่ถนนสาธรถนนสุขุมวิทแล้วก็ถนนวิภาวดีรังสิต
แล้วก็อีกหลายย่านโหแถวสยามนี่เด็กจุฬาโดน แน่ เป็น
ย่านที่โปเกมอนชุกชุมโปเกสต๊อปเยอะแยะ

ตอนแรกนึกว่าพี่ ไทยเพชรบุรีอังรีดูนังในใกล้สยามนะ

รอบอนุสาวรีชัยก็เยอะเหรอ?
ใช่ ก็เยอะ คือที่ที่คนพลุกพล่านพวกถนนเส้นหลักๆที่คนเยอะๆ
ที่เป็นย่านแบบแหล่งคนเมืองช้อปปิ้ง เพียบ อ่า

ใช่ไม่ใช่นะคะ
จริงแล้วเนี่ยโครงการนี้ก็มีการเริ่มทดลองใช้มา
แต่ว่าก็มีการผ่อนผันให้ผู้ขับขี่โดยใช้วิธีตักเตือนแทน
แต่อย่างที่บอกไปคุณผู้ชมนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
เริ่ม บังคับกฎหมายอย่างจริงจังแล้วนะคะครับ
เช่นการใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่ในขณะขับรถ
แล้วก็ตามกฎหมายนี้ไม่ใช่เฉพาะผู้ขับขี่ด้วยนะ

ใช่ใครเดินไล่เพลินลงไปอยู่กลางถนนกีดขวางการจราจร
ก็ไปทำแบบนี้เนี่ยก็อย่าไปเดินบนทางเท้าหรือว่าไหลทางนะคะ
ห้ามเดินออกไปทางกลางถนนโดยไม่มีเหตุอันควร นะคะครับ
แล้วก็ไม่ควรกีดขวางการจราจร
ถ้าทำผิดเนี่ยก็จะมีความผิดโทษปรับสูงสุด หนึ่งพัน บาทด้วยค่ะ
ไม่ใช่ผู้ขับขี่อย่างเดียวรอจับโปเกมอน
คนเดินทางเท้าคุณอยู่ลงไปกลางถนนใช่ไหม

มีข่าวนะตอนที่ช่วงเริ่มแรกเขาบอกว่ามีเด็กกระโดดตัดหน้ารถ
อ๋อเหรอฮะ ใช่ซึ่งซึ่งถ้าไม่มีอะไรแบบนี้ออกมาจริง
ก็คนขับรถไม่รู้อีโน่อีเหน่ก็อาจจะผิดได้

เพราะว่าเขาบอกว่าตำรวจนครบานในช่วงสิบวันที่ผ่านมา
สามารถจับกลุ่มผู้ที่ใช้โทรศัพท์มือถือขณะขับรถได้ สองร้อยสี่สิบสาม คน
ซึ่งบางส่วนรวมถึงคนที่เขาไล่จับโปเกมอนด้วย
ตำรวจเปิดเผยมาแบบนี้ นะครับ